กับข่าวนี้ครับจริงนำเสนอภาพไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ
บนถนนกลางกรุงแถวบางแคร์
มีเหตุการณ์ผู้ชายกลุ่มหนึ่งไปล้อมรถแล้วก็ยิงปืนใส่รถคันหนึ่ง
รถคันนั้นก็พยายามขับหนีแต่ไปชนรถของชาวบ้านเสียหายหลายคันครับ
คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุหรือไม่
โอ๊ยไล่จับโจร
ดูเอาละกัน เป็นดิฉันอยู่ตรงนั้นดิฉันก็กรี๊ดเหมือนเจ้าของคลิปอะค่ะ
ใช่ แล้วยิ่งรถที่จอดอยู่แล้วโดนชนกันไปแล้วแล้วมีเสียงปืน
เอาเราจะทำยังไงกันกับเหตุการณ์นั้นคือตอนแรกคนเห็นคลิปนี้บอกเฮ้ย
วัยรุ่นตีกันหรือเปล่า เออเขาไล่ตีกันเขาไล่ยิงกันหรือเปล่า
เป็นวัยรุ่นเป็นคู่อลิหรือเปล่าเป็นเหตุการณ์ตอนแรกเนี่ยมันมีออกมาหลายมุม
เป็นคลิปภาพเหตุการณ์เป็นคลิปด้านล่างแต่ได้คลิปใหม่คือภาพด้านบนที่มีคนถ่ายไว้บนสะพาน
ก็ออกมาสุดท้ายแล้วมันเป็นเหตุการณ์แบบนี้คุณผู้ชม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดคือผู้ชายที่อยู่ข้างนอกรถเนี่ยเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
ล้อมรถคันสีขาวคันนั้นที่พยายามหนีตอนแรกเป็นคลิปนี้ก่อนที่เราเห็นเมื่อวานนะฮะ
หลังจากนั้นรถคันสีขาวพยายามหนีก็ไปชนรถของชาวบ้านซึ่งจอดจอดรถติดอยู่หลายคัน
ตำรวจนอกเครื่องแบบก็วิ่งล้อมแล้วเสียงปืนที่ดังขึ้นเนี่ยเป็นการยิงใส่
ล้อเพื่อให้รถเนี่ยไปต่อไม่ได้แต่รถคันนั้นยังหนีต่อหนีต่อ

ครับผมรถชนกันยิงกันหน้าร้านเลยอะ

เฮ้ยสักครู่นะฮะรถชนกันเขายิงกันหน้าร้านเลยฮะตอนนี้สดๆเลย
อ้าวตำรวจจับคนนะฮะรถชนกันยิงกันหน้าร้านเลยครับ
นี่ฮะเห็นไหมอันนี้เป็นวงจรปิดอยู่หน้าร้านตอนแรกเนี่ยรถกระบะสีดำเขาเสียเขาจอดอยู่
มีการเข็นกันอยู่แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันคือนั่นอะรถไปชนกันอยู่มีคนยิงกัน
คนในร้านก็นึกว่าเฮ้ยรถชนกันหรือเปล่ามีคนยิงกันยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
นี่มันมีออกมาหลายมุมคุณผู้ชมประชาชนที่เขาอยู่ย่านนั้นไม่ได้รู้อีโน่อีเหน่
คนที่อยู่ในรถตกอกตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นพอรถโดนชนไปหลายคัน
เสียงปืนก็ดังขึ้นมาหลายนัดนะครับเสร็จสับปั๊บเนี่ยเวลาที่เกิดเหตุการณ์เนี่ย
ตอนห้าโมงเย็นนะเหตุการณ์ในคลิปนี้ตั้งแต่วันศุกร์แล้ว
กลัวโดนลูกหลงกลัวกระสุนปืนมันจะมาที่ตัวเองไงก็ต้องวิ่งหนีกัน ทีนี้เมื่อวานนี้ตำรวจต้องออกมาชี้แจงเพราะมันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะว่าเอ๊ะตำรวจจริงใช่ไหมนั่นน่ะเอ๊ะมันเป็นปฏิบัติการอะไรอะ ใช่
แล้วเขาก็จะมองกันวิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ้โหมันมันเกิดสร้างความหวาดกลัว
ความตื่นตระหนกให้กับคนที่ใช้รถใช้ถนนแล้วรถของประชาชนทั่วไป
นั่นสิเหมือนที่น้องเชอรี่บอกตอนแรกว่าถ้าไปรีดอยู่ตรงนั้นทำยังไง

เออทำยังไงดีอ้าวทีนี้เมื่อวานพลตำรวจตรีนิธิธรจินตกานนท์นะฮะ
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานมาเลยฮะตั้งโต๊ะแถลงข่าว
เอาอย่างนี้เดี๋ยวประชาชนจะเข้าใจกันผิด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นการจับกลุ่มพ่อค้ายาเสพติด
สืบเนื่องมาจากตำรวจชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบานเจ็ดเนี่ย
เขาขยายผลเข้าไปจับกลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติดจากสนสารแดงสามคน
แต่ผู้ต้องหาหนึ่งคนไหวตัวทันขับรถคันสีขาวนั่นหลบหนี
นายชนนทัศน์นะฮะตอนแรกจับมาสามแต่หนึ่งคนขับรถคันนี้หลบหนีมา
เสียงปืนที่ได้ยินเป็นการตำรวจเนี่ยเอาปืนยิงใส่ล้อรถ ไม่ได้ยินสาดเข้าไปในรถหรือว่าไปสาดใส่รถคันอื่น
ยิงใส่ล้อตามยุทธวิธีนะฮะแต่ผู้ต้องหาขับรถชน ฝ่าวงล้อม
แล้วเอารถไปจอดทิ้งไว้ในลานจอดรถแห่งหนึ่งแถวภาษีเจริญแล้วหลบหนีไป
นะแต่รถก็โดนชนไปหลายคันนะฮะจากการตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาทั้งสามคนนั้นน่ะ
เป็นตัวการสำคัญของขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่และเป็นสมาชิกระดับหัวหน้าแก๊งที่ชื่อว่าแก๊งโอรส
อืม ค่ะ นี่ที่ผ่านมานะ โอ้โหคุณผู้ชม ตำรวจเองเขาบอกว่าเขาไม่เคยที่จะทำแบบนี้
แต่ต้องทำเพราะว่าต้องจับให้ได้ต้องจับให้ได้นะครับ
ส่วนสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตำรวจท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
เอาอย่างนี้ละกัน ผมอยากให้ประชาชนเข้าใจการทำงานของตำรวจเพราะถ้าตำรวจไม่ตัดสินใจลงมือยิงล้อของรถเนี่ย
มันอาจจะเกิดความสูญเสียมากกว่านี้นะครับอย่างไรก็ตามเพื่อให้ความเป็นธรรมนะฮะ
ตอนนี้ก็สั่งการให้ตำรวจที่กองบังคับการตำรวจนครบานเจ็ดเนี่ยตรวจสอบ
แล้วทบทวนขั้นตอนการปฏิบัติหน้าที่ในการสกัดจับแบบนี้ใหม่ อ่า
สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นไปตามยุทธวิธีหรือไม่
เป็นไปตามระเบียบหรือไม่นะเพื่อลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับพี่น้องประชาชน
คือแผนการดูจากในคลิปเหตุการณ์แล้วเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ก็ทำหน้าที่ของเขา
แต่ว่าแผนปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่มันก็ต้องมีการตั้งคำถามนะว่ามันอยู่ในความรัดกุมแล้วก็ปลอดภัยกับ
ผู้ใช้รถใช้ถนนที่เป็นประชาชนบริสุทธิ์คนอื่นๆด้วยหรือเปล่า มีคำถามที่ที่ขวัญถามตอนก่อนเข้านะว่า
อ้าวแล้วรถของประชาชนที่โดนชนไป คือเมื่อกี้เราก็กำลังคุยกันว่าคือเราเรามองว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวไง
คือวันหนึ่งมันอาจจะเกิดกับเราก็ได้ถ้าเราเป็นรถคันที่คือได้รับความเสียหาย
ตรงนี้เราก็มีคำถามเนอะแล้วใครจะรับผิดชอบส่วนนั้นด้วย
หรือรวมไปถึงถ้าเราได้รับบาดเจ็บหรืออะไรต่างอันนี้ที่ฉันก็ไม่แน่ใจ
รถคันนี้ที่โดนชนเนี่ยรถของคนร้ายไปชนแล้วเราจะไปเรียกร้องจากใครได้บ้าง
อัน นี้ต้องฝาก ก็ต้องไปตามสมมุติเรามีประกันแต่ประกันเขาจะรับผิดชอบเราไหมอันนี้ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจต้องไปตามในส่วนของทางไหนต้องรับผิดชอบ
แต่ผมว่าเบื้องต้นเนี่ยตำรวจเองก็ต้องเป็นคนเข้าไปช่วยไกล่เกลี่ยรับผิดชอบสิ่งที่มันเกิดขึ้นแหละ ใช่ไหม จะต้องอย่างนั้น คือก็พยายามเข้าใจนะคะในในวิธีการทำงานของตำรวจเนาะ
อันนี้ตำรวจชี้แจงแล้วว่ามันเป็นการปฏิบัติงานของตำรวจตามยุทธวิธีนะครับ